ตนันพิสิทธิ์มหันนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับมีท่านผู้ชมทางบ้านรายงานสภาพอากาศมาแต่ละจุดแต่ละ
พื้นที่ทั่วไทยนะครับบางจุดอากาศเย็นสบายเลยทีเดียวนะครับ
แต่ว่าบางจุดก็มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ยังคงต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะสำหรับใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ
รวมไปถึงเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างทั่วไทยสภาพอากาศจะเป็นอย่างไร
มาตรวจสอบพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวีนะครับ
เริ่มต้นกับภาพแรกภาพนี้ครับเป็นภาพถ่ายดาวเทียม
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา มาจนถึงณขณะนี้
จุดที่เห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับก็คือบริเวณที่มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆ
กลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวซึ่งกลุ่มเมฆดังกล่าวนั้นก็ทำให้เกิดฝนตกในหลายจุดนะครับ
ในช่วงตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมามาจนถึงช่วงเช้าวันนี้
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
และในกรุงเทพมหานครเล็กน้อยนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็มีทิศทางที่จะเคลื่อนที่ลงไปสู่บริเวณอ่าวไทย
แล้วก็ไปในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างตามลำดับ
ล่าสุดจากการตรวจสอบตอนนี้เนี่ยนะครับมีจังหวัดชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
ได้รับอิทธิพลจากกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ
ณขณะนี้เองมีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆในบริเวณดังกล่าว
และสามารถให้จะทำให้เกิดฝนภายในหนึ่งชั่วโมงนี้
ใครที่จะเดินทางออกจากบ้านหรือว่าไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง
วางแผนการใช้ชีวิตด้วยนะครับ
ที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากตอนนี้เอง
มีกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นมรสุมฤดูหนาวครับ

ลงใต้ครับไปอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างแทน
ซึ่งการแผลลงมาของบริเวณความกดอากาศสูงนี่เอง

เหนียวนำให้กระแสลมดังกล่าวนั้นมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
นอกจากจะทำให้ฝนใต้นั้นเพิ่มมากขึ้นแล้ว
อีกหนึ่งเรื่องที่ตามมาก็คือหลังจากนี้ครับ
อุณหภูมิทั่วไทยจะเย็นลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยพบว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบแปดเนี่ยนะครับ
ทั่วไทยนั้นอุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
โดยจุดแรกที่จะได้รับผลกระทบจากลมหนาวในครั้งนี้
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ดังนั้นภาคอีสานวันนี้วันแรกเลยนะครับ

การว่าอุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียตนะครับ
ที่สำคัญอาจจะมีลมแรงในบางพื้นที่
ใครจะจุดฟืนจุดไฟระวังหน่อย

อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง องศาเซลเซียต
หลังจากนั้นวันพรุ่งนี้ครับต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบแปด
ก็คาดการณ์ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้น

โดยพบว่าอุณหภูมิในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
เย็นลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
โดยเฉพาะสุดสัปดาห์นี้อาจจะหนาวเย็นเป็นพิเศษนะครับ
ในขณะที่บริเวณยอดดอยมีน้ำค้างแข็ง

อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียสครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางและบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยนะครับ
จากการตรวจสอบก็พบว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
อากาศก็จะเย็นลงด้วยเช่นเดียวกัน

ตั้งแต่วันที่ สิบหก ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบ
แปด อากาศจะเย็นกับมีลมแรงนะครับ
อุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ สองถึงสาม องศาเซลเซียส
ในขณะที่กรุงเทพมหาในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ

หลังจากนี้เป็นต้นไปจะมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้น
คลื่นในบริเวณอ่าวไทยตั้งแต่วันที่ สิบห้า ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบแปด

ชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
โดยเฉพาะสุดสัปดาห์นี้คลื่นอาจจะแรงเป็นพิเศษนะครับ
ดังนั้นเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งในบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้
อากาศจะเย็นลงที่สำคัญมีลมแรงเกิดขึ้นนะครับ
อุณหภูมิคาดการณ์ว่าจะเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต
โดยช่วงที่คาดการณ์ว่าจะเย็นที่สุดในรอบนี้เนี่ยนะครับจะอยู่ในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ
ยังไงช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
มีทั้งเรื่องของลมแรงมีทั้งเรื่องของฝน
รวมไปถึงอากาศที่จะเย็นลงอย่างต่อเนื่อง

ยังไงใครที่จะเดินทางทำกิจกรรมต่างทั่วไทยก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ

สวัสดีครับสวัสดีครับ